มีเหตุเพลิงไหม้ในโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนะครับ นี่ฮะคืนที่ผ่านมานะครับสี่ทุ่มครึ่ง
รถดับเพลิงสิบกว่าคัน
เข้ามาช่วยกันดับไฟนะครับ

ตอนที่ไฟโหมลุกไหม้นี่น่ากลัวมาก
นี่ฮะเมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนวันนี้ทางชุดพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็ทางสอนอรัฐกระบังนะครับหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องด้วย
วันนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ หลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้เมื่อคืนนี้
ที่ถนนฉลองกรุงแขวงลำประทิวเขตลาดกระบังนะครับ
เป็นโรงงานผลิตยางรถยนต์แล้วก็พื้นรองเท้ายางนะฮะ

ทางกรมควบคุมมลพิษก็ต้องส่งเจ้าหน้าที่มานะครับสำนักอนามัยของกทมด้วย
เจ้าหน้าที่ของทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วย
มาดูเรื่องผลกระทบทางมลพิษทางอากาศนะครับ
คือจากการตรวจสอบเรื่องมลพิษเนี่ยไม่มีเรื่องของเกินค่ามาตรฐานนะฮะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่อันตรายกับประชาชน
ส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้ คาดว่าจุดต้นเพลิงของโรงงานแห่งนี้
คือจุดเก็บสารเคมีที่อยู่ด้านหน้าอาคาร
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าตรวจสอบชัดเจนแล้วไม่เกี่ยวกับเรื่องการวางเพลิงนะฮะ
เพราะว่าตอนเกิดเหตุเพลิงไหม้ไม่มีพนักงานไม่มีคนงานอยู่ในโรงงานเลยนะครับ
มีรอปภอยู่คนเดียวซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของโรงงาน
จากนั้นเนี่ยมันก็มีเพลิงไหม้เกิดขึ้นซึ่งเดี๋ยวต้องไปไล่ดูอีกทีนึงว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ
มูลค่าความเสียหายเบื้องต้นประเมินอยู่ที่ประมาณสามล้านบาทครับ